ดูเคสนี้หน่อยนะคะที่สระบุรีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านดีได้ยินเสียงดังปั้ง

นี่ไปดูนาทีที่กู้ภัยกำลังปั๊มหัวใจ
นี่คือนายธนารักษ์หรือว่านายปามนะคะอายุยี่สิบสองปี
ขี่รถอยู่ดีไม่รู้กระสุนพุ่งมาจากไหนค่ะ

กระสุนฝังในเขาเสียชีวิตระหว่างทางนำตัวไปโรงพยาบาลนะคะ

ตรงถนนหนองจานหินดาดที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยลงพื้นที่ไปถึงก็เห็นมีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟหนึ่ง

จอดอยู่ข้างทางห่างไปเล็กน้อยเนี่ยมีกองเลือดอยู่
ยืนอึ้งยืนช็อกอยู่เลยค่ะ
แล้วเป็นจังหวะที่ปามขี่รถแซงขึ้นไป
แล้วเสียงปืนมันก็ลั่นปั้งขึ้นมา
แล้วปาล์มก็ล้มลงไปเลย ปาล์มไปนะมึง ขอให้ ขอให้ตำรวจจับมันได้เร็วๆนะ ขอให้ตำรวจจับมันได้เร็วๆ แล้วมาจอดมันมันมาจอดตรงนั้น มันก็กวักมือเรียกผมแล้วผมเบรกไม่ทันผมเลยไปหน่อย
แล้ววนกลับมาหา แล้วก็บอกช่วยกูด้วยกูโดนยิง แต่เราก็ไม่เห็นว่าใครใครยิง

มันก็พูดอะไรไม่ออกแล้วมันเริ่มซีด
เราได้วงจรปิดมานะคะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตรค่ะ
ในวงจรปิดเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นแสงไฟ

มันเป็นแสงไฟตอนประมาณทุ่มยี่สิบห้านาทีนะคะ
เป็นแสงไฟแวบอยู่ประมาณสองถึงสามครั้ง
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นไฟจากปลายกระบอกปืนนะคะ
แล้วก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันขี่มาด้วยความเร็วผ่านกล้องไป
คุณผู้ชมลองดูนี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว
หลังจากนั้นก็จะมีกระบะคอกต้องสงสัยขับตามมอเตอร์ไซค์ไป
ซึ่งด้านหลังเนี่ยจะเห็นไฟมอเตอร์ไซค์จอดอยู่สองคันคล้ายจอดดูอะไรบางอย่าง

เพื่อมาสอบถามว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นี้ไหม
นี่กระบะไปแล้วมอเตอร์ไซค์ยังจอดอยู่นะคะ
ลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็สอบถามข้อมูลจากชาวบ้านนะคะ
ตำรวจเอามอเตอร์ไซค์ของในปามผู้ตายมาทดลองด้วย

ว่ามันดังจนเกิดความเดือดร้อนรำคาญให้คนไม่พอใจแล้วออกมายิงหรือเปล่า

เพราะว่าก่อนน่าจะเกิดเหตุสามวันนะคะ
มันมีวัยรุ่นไปลองมอเตอร์ไซค์เบิ้ลเครื่องตรงจุดเกิดเหตุตอนหกโมงยี่สิบสองนาที

วัยรุ่นก็หนีกันกระเจิงเลยนะคะ
เราคุยกับวัยรุ่นที่ไปลองรถเมื่อวันที่ยี่สิบห้านี่แหละ

เขาบอกเจ้าของลานรับซื้อมันสัมปะหลังที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
เอาภาพวงจรปิดตอนเขาขี่รถส่งมาให้แชทของเพื่อนแล้วถามว่า

ถ้าจะเบิ้ลไปเบิ้ลที่อื่น
ห่างจากบ้านสักห้าร้อยเมตรนู่นค่อยเบิ้ล
เบื้องต้นแล้วก็ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเจ้าของลานมัน
ยึดปืนมาได้สิบเจ็ดกระบอกค่ะพี่อุ๋ย
เป็นเจ้าของลานมันสัมปะหลังนะคะมีปืนสิบเจ็ดกระบอก
ซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยเจ้าของลานมันเขาก็เข้าพบตำรวจแล้ว
ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็เอาใบครอบครองปืนมามอบให้ตำรวจดูทั้งหมด
หลังจากนั้นมีการนำหมายค้นตรวจสอบลานรับซื้อมันสำปะหลังนะคะ
ปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมซึ่งตรงกับหัวกระสุนที่ฝังอยู่ในตัว
ในปามผู้ตายด้วยแต่ก็ต้องตรวจสอบก่อนว่ามันถูกยิงออกมาจากปืนของใครนะคะ
ตำรวจบอกว่ากระสุนปืนจุดสามแปดซุปเปอร์ที่เจอในที่เกิดเหตุเนี่ย
น่าจะเป็นปลอกกระสุนปืนเก่าซึ่งลานมันกับจุดเกิดเหตุมันห่างกันแค่สามร้อยเมตร
เบื้องต้นตำรวจก็เลยตั้งปมการสังหารเอาไว้สี่ประเด็นนะคะ
คือขัดแย้งส่วนตัวกับคู่อริเก่า
คือชู้สาวเพราะผู้ตายมีแฟนใหม่ที่ฝ่ายหญิงเพิ่งเลิกกับสามี

และสี่คือเรื่องการขี่รถเสียงดังก่อความเดือดร้อนรำคาญ
เมืองต้นครอบครัวก็รับศพผู้ตาย
ไปทำพิธีรดน้ำที่วัดหน้าพระรานเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ

ลูกแม่ไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แม่เชื่อว่าน่าจะเป็นการยิงผิดตัวมากกว่า
แล้วแม่คิดว่าเขาทำคนผิด
แม่ไม่คิดว่าเขาจะตั้งใจทำลูกแม่หรอก
แต่ลูกแม่มันเขาถึงค้า
ช่วงค่ำมีข้อมูลว่าตำรวจพาเจ้าของลานมัน
ค้นบ้านแม่หลังจากที่บอกว่าเอาปืนไปเก็บเอาไว้นะคะ
แต่ก็ณตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าทางเจ้าของลานมันเอง

เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าปืนที่เจอ
ปลอกกระสุนที่เจอมันจะตรงกันกับกระสุนที่ฝังอยู่ในร่างคนตาย
แต่ตำรวจเขาต้องตรวจสอบก่อนว่ามันถูกยิงออกมาจากปืนกระบอกไหนนะคะ